ท่านผู้ชมครับหลายชาติที่ส่งทีมกู้ภัยนะครับ
ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเราในครั้งนี้

ซึ่งหลายชาติที่ส่งคนของเขามาเนี่ย
บอกว่าเขาจะอยู่ต่อจนกว่าภารกิจจะแล้วเสร็จ
คือพาทั้งสิบสามคนออกจากถ้ำมาได้อย่างปลอดภัย

ทางไทยเองนะครับรัฐบาลไทยก็ส่งหนังสือ
ขอบคุณทุกประเทศที่ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยนะครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

บอกว่าความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย
ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดความสำเร็จได้ง่าย
ประเทศอาจไม่ได้อย่างที่เราทำ
เพราะว่าต้องได้ผู้ที่มีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจ
และทีมสนับสนุนที่ขนสัมภาระเข้าไปช่วยเหลือ

ทุกคนมีความสุขตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศของไทย
ชื่อต่างชาติที่เดินทางมาสนับสนุนภารกิจครั้งนี้ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ได้เตรียมออกหนังสือขอบคุณไปยังประเทศต้นทางของทุกคนด้วย มีฮะเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วท่านนายกก็ขอบคุณ บรรดาผู้ร่วมนะฮะทีมในประเทศไทยแล้ว
แต่ว่าในต่างประเทศเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็คงออกแล้ว นะ
แต่ก็อยากได้ความมั่นใจจากผู้เกี่ยวข้องในเรื่องของการช่วยนำพาเด็กออกมา

ก็มีรายงานเกี่ยวกับเบื้องหลังของนักดำน้ำในถ้ำชาวอังกฤษสามคนที่มาในครั้งนี้นะฮะ
แล้วเขาทราบข่าวแบบไหนเราขอความร่วมมืออะไรยังไง
มีรายงานบอกว่าก็เป็นเพราะนายเวิร์นอันสวดนะครับ
ที่เป็นนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษแล้วก็มาช่วยตั้งแต่วันแรกแล้ว
เพราะว่าเขาเคยมาสำรวจถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย ได้เขียนโน้ตสั้น
บอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ไปตามสามคนนี้มาช่วย
ทางการก็เลยรีบติดต่อประสานงานไปยังสถานทูตนะฮะ
แล้วก็ประสานไปยังทั้งสามคนจนเขามาช่วยเหลือนะครับ
ส่วนรัฐบาลจากหลายชาติก็ได้ออกมาแสดงความยินดีต่อการพบทั้ง สิบสาม คนในถ้ำหลวงของไทย
โดยเฉพาะรัฐบาลออสเตรเลียที่ออกแถลงการร่วมลงนามโดยรัฐมนตรีต่างประเทศ
รัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีกลาโหม
แสดงความยินดีหลังทราบข่าวพบทีมนักฟุตบอลเยาวชน สิบสอง คนแล้วก็โค้ช ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
พร้อมกับเปิดเผยว่าทีมผู้เชี่ยวชาญจากออสเตรเลีย ได้สนับสนุนกองทัพเรือของไทยด้วยอาหารที่จำเป็นอย่างมาก
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยแล้วก็ยังร่วมวางแผนเพื่อพาทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัยโดยย้ำว่าจะ
ทำงานสนับสนุนรัฐบาลไทยในปฏิบัติการช่วยเหลือต่อไป ออสเตรเลียยังขอยกย่องความสามารถในการ
เป็นผู้นำของรัฐบาลไทยตลอดระยะเวลาการปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เช่นเดียวกับนายกลินทีเดวีสเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับ
กล่าวถึงกรณีถ้ำหลวงว่าประชาชนชาวอเมริกัน
ขอร่วมแสดงความยินดีกับชาวไทย
ที่เจ้าหน้าที่พบตัวนักฟุตบอลเยาวชนและผู้ฝึกสอนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงแล้ว
โดยเราจะยังคงสนับสนุนทางการไทยอย่างต่อเนื่อง
ในการพาทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัย
และได้อยู่พร้อมหน้ากับครอบครัวและญาติมิตรอีกครั้ง
นี่แหละค่ะก็ทั้งคนไทยทั้งประเทศรวมถึงต่างชาติในหลายชาติจริงที่เขามาช่วยเรานะคะ
อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าปฏิบัติการนี้แบ่งเป็นเหมือนสามช่วงหลัก
ช่วงของการค้นหาค้นหาเนี่ยประสบความสำเร็จไปแล้วเราเจอแล้วเมื่อคืน
พอค้นหาเสร็จปุ๊บก็ต้องมาฟื้นฟูเยียวยาทั้งสิบสามคน
หลังจากนั้นก็คือลำเลียงนำตัวออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้